เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ แล้วก็เป็นวันที่ปลูกฝังให้คนไทยทุกคนนะคะ ได้ร่วมกันอนุรักษ์หวงแหน รักษาต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้ไม่ได้ให้แค่ร่มเงา แต่ต้นไม้ให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับทุกคนอีกด้วยนะคะ
ตุลาคมค่ะวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นวันรักต้นไม้ค่ะเพื่อให้ทุกคนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในน้ำ
พระราชหฤทัยอันประเสริฐที่มีต่อประเทศชาติและพสกนิกรชาวไทยอีกทั้งยังถือว่าเป็นการบำรุงรักษาต้นไม้นะคะโดยพร้อมเพรียงกันในวันสำคัญนี้แหละถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการดูแลต้นไม้แล้วก็ผืนป่า
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะโดยกรมป่าไม้นะคะ
ได้มีงานต้นไม้แห่งชาตินี่มีการจัดงานรักต้นไม้ขึ้น
เพื่อทำกิจกรรมในการบำรุงรักษาให้มีพื้นที่สีเขียวมากยิ่งขึ้น
เป็นการอนุรักษ์ระบบนิเวศในผืนป่าด้วยนะคะและก็ที่สำคัญค่ะ
ในงานที่มีการจัดขึ้นเนี่ยถือว่าทางกรมป่าไม้เอง
ได้มีการเตรียมต้นกล้าคุณภาพดีในการแจกจ่ายผู้ที่มาร่วมงาน
ไม่ว่าจะเป็นพันกล้าของต้นอินทนิน ทองอุไร มะค่าโมง สัก ฝาง
ประดู่ป่าเป็นต้นนะคะ ซึ่งประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถที่จะรับได้ตามสถานีเพาะชำกล้าไม้ทั่วประเทศ
ง่ายๆเลยเพียงแค่นำบัตรประชาชนเข้าไป แล้วก็ติดต่อขอรับต้นกล้าฟรีๆกลับไปปลูกที่บ้านได้
อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะร่วมมือร่วมใจกันในการช่วยกันอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้
ใช้โอกาสสำคัญนี้ในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ดูแลผืนป่าให้ยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ